สวัสดี ค่ะ ข่าว ใส่ ไข่ ใหม่ ดีค่ะ ข่าว ใส่ไข่สด ให้เยอะค่ะ ค่ะสวย
สวัสดีค่ะสวัสดีฮะโอเคค่ะ
ไม่ต้องพูดอะไรเลยค่ะ เข้าข่าวกันเลยดีกว่าไหมคะ
ถามคุณแม่นิดนึงตกลงดรกลับยังคะ กลับแล้วค่ะอ้าวไอ้ลิงที่ไหนมันมาแถวนั้นนะ ท่าทางมันดู
ไม่ต้องแล้ว สดแล้ว ออกมาแล้วเหรอ

เก่ามาก และเน่าด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ

ผมขึ้นวินมอไซค์มาฮะต้องรถวางเอ่อ

ก็วันนี้วันศุกร์เขาก็ห้ามใจเย็น

อะติดให้เรียบร้อยแล้วดูถือถือไม้อย่างนี้ออกอากาศ

มาเรื่องนี้กันอัปเดตเรื่องน้ำท่วมกันหน่อยจะดีไหมคะ

เรียกได้ว่าเป็นการเร่งสูบน้ำนะฮะ
เปิดถนนนะเชื่อมของอำเภอเมืองวาริน

การจราจรนะฮะถนนสถิตนิมานการนะคะซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างเทศบาลเมืองวารินชำราบนะคะแล้วก็เทศบาลนครอุบลราชธานี

หลังจากที่น้ำมูลได้ไหลเอิด
ท่วมพื้นผิวถนนสูงกว่าหนึ่งเมตร
จนต้องปิดถนนเมื่อวันที่สิบกันยายนนะคะ
แล้วก็รถบรรทุกบริการรับส่งประชาชนเท่านั้น

เพราะว่าน้ำท่วมสูงแล้วก็ไหลแรงมากเลยล่ะค่ะ

น้ำเนี่ยลดระดับลงไปเรื่อยนะคะ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยจนถึง เอ่อสนธิ นะเอ่อ

ตำรวจแล้วก็กรมทางหลวงเนี่ย
ก็วางแท่งนะฮะแบรีเออร์เนี่ย
พร้อมกันนั้นเนี่ยนะคะก็ยังได้ความอนุเคราะห์เนี่ยค่ะเรื่อง

ก็เป็นท่อซิ่งพญานาคจำกันได้ใช่ไหมคะ
ที่เราไปใช้ที่หมูป่านะ

เอามาจากที่นั่นกันเลยทีเดียวนะคะ

เครื่องสูบน้ำอันนี้เนี่ยนะคะเคยได้กู้
นำมาเนี่ยนะคะก็กู้ถนนอุบลแล้วก็วารินชำราบ
เอาไว้ได้เลยทีเดียวก็ช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ
คาดว่าสามารถสูบน้ำออกได้เร็วเกินคาดเลย
โดยสามารถนี่นะคะ
เครื่องนี้นะฮะเวลาจะดูดทีเนี่ย
หนึ่งวินาทีสามารถสูบน้ำได้ถึง สองพัน ลิตร
หรือคิด ง่ายๆใช่หรือคิดง่ายๆนั่นก็คือว่า โหหนึ่งวิเหรอ
หากมีเนื้อที่สักสิบไร่อย่างนี้นะ

สมมุติถ้าถูกน้ำท่วมลึกไปสักหนึ่งเมตร

ท่อซิ่งนี้จะใช้เวลาเพียงแค่ชั่วโมงครึ่ง
หมดในการสูบออกนะ
หากเจ้าหน้าที่สามารถที่จะแบบว่าบล็อกน้ำได้หลายจุดเนี่ย

นำเครื่องสูบน้ำ สูบออกได้นะคะ เออ

ภายในหนึ่งชั่วโมงครึ่งนี้ออกได้หมดเลยนะฮะซึ่งก็เป็นสิ่งที่แบบว่า
ดีมากโอ้โหนี่เครื่องมันจากที่ เราเห็นนะใหญ่มากด้วย ใช่ก็คิดดูสิน้ำในถ้ำออกไปได้ตั้งเยอะ ใช่ไหม ใช่ ขณะที่บริเวณถนนเลียบแม่น้ำมูลเนี่ยทางแรงอะอ๋อใหญ่มาก ครับ ก็จะช่วยให้เร็วขึ้นน่ะ อืม
ท่าน้ำวัดหลวงนะคะเทศบาลนครอุบลราชธานีเนี่ยกำลังพลทหารเนี่ย

กองทัพภาคที่สองส่วนหน้าเนี่ยได้ร่วมกับเจ้า
ที่ สำนักชลประทานที่เจ็ดเนี่ยอุบลราชธานีนะฮะนำกระสอบทรายเนี่ยมาทำเป็นแนวรั้วริมตลิ่ง
ตั้งแต่ท่าน้ำตลาดใหญ่ไปจนถึงท่าน้ำวัดหลวงนะฮะ
ระยะทางยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรเพื่อที่จะกั้นน้ำมูลที่เอ่อล้นตลิ่ง
ไหลท่วมบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยสูงประมาณแปดสิบเซนติเมตรกันเลยทีเดียว
จากนั้นก็ได้นำเครื่องสูบน้ำนี่แหละขนาดหกสิบนิ้วมาสูบน้ำที่ท่วมขังบริเวณถนน
เอาออกไปนะเพื่อที่จะคืนเส้นทางการจราจรให้กับประชาชน
อย่างที่เราเห็นนะตอนนี้เนี่ยถนนทั้งหมดเนี่ยในหมู่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็เรียกว่าท่วมใช้แบบว่าเรือพายกันเลยทีเดียว
ตอนนี้เขาก็กำลังค่อยสูบออกไป
ด้านการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ สาขาอุบลราชธานีเนี่ย อืม
ก็เป็นห่วงเป็นใหญ่ประชาชนผู้ประสบ ภัยน้ำท่วม
ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม

ใช่งวดค่าน้ำปรับปลาประจำเดือนกันยายนเนี่ยนะคะ
คิดค่าน้ำที่ใช้ของเดือนสิงหาคมเนี่ย
เขาเรียกว่ามาตราวัด วัดน้ำเนี่ย มาตรวัดน้ำ

ในหลายพื้นที่เนี่ยให้กับประชาชนเนี่ยนะคะ
ในการเดินทางไปชำระค่าน้ำปลาปลา

ช่วยเหลือกันช่วยเหลือกัน มันยามภัยพิบัตินะฮะเอออันนี้ก็ต้องช่วยนะเพราะมันก็แบบ เลยทีเดียว
ถูกต้อง แบบยกให้ไปเลยได้ไหม เดือนนี้ใช้น้อยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้หลายบ้าน
คือแบบ น้ำมันก็แทบจะไม่ต้อง ใช้ไม่ต้อง ใช้เพราะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะ ไม่ต้องใช้ แล้ว
มาตราวัดน้ำอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ไม่ได้วัดอะไรเพราะเราไม่ได้ใช้ถูกหรือเปล่า
นั้นพอถึงเวลาที่จะต้องไปจ่ายเนี่ยมันก็แทบจะไม่มี
เขาก็ตะโกนบอกว่า ขอผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วก็คนที่เอาเรือไปอะค่ะ ก็ไม่มีผ้าห่มไปนะ ออกมาข้างนอกไปหาตังค์แล้วซื้อผ้าห่ม
กลับกันเข้าไปอีกก็ต้องผูกถุงแล้วก็โยงกันขึ้นไป
คือ อะพูดตรงๆก็คือปัจจัยสี่อะ แล้วก็รายละเอียดก็ต้องไปถามตรงนั้นเอาเอง่ ว่าต้องการอะไรลำบากกันนะ ใช
เพราะแต่ละคนแต่ละบ้านก็อาจจะขาดแคลนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
แต่น้ำดื่มอาหารการกินเนี่ยสำคัญต้องมีแน่นอนนะฮะก็ไปช่วยเหลือกันนะครับผม
เขาบอกในบางพื้นที่ก็น้ำเริ่มลดแล้วนะข่าวดี

ใช่ อย่างที่พี่ม้าบอกเมื่อกี้ว่าเริ่มลง เริ่มลงแล้ว

ลงไวเลยสองวันเงียบกิ๊บหายหมดเลยก็ดีครับผมนะฮะ

โอ้โหขนาดเครื่องอาจจะกี้ยังสิบวิแล้วนะหนึ่งวิสองร้อยลิตรเหรอ โอ้โห เออ

แต่เขาบอกว่าหลังรถเนี่ยจะยิ่งหนักนะต้องช่วยเข้าไปอีก

ฟื้นฟูเสียหายหลายอย่างด้วยนะครับผม

ซึ่งตอนนี้เงินรับบริจาคในบัญชีพี่บินก็เกิน สามร้อยแปดสิบ ล้านแล้ว แต่ ใช่
จริงก็เอาไปแจกห้าพันห้าพันที่เอาไปทำเพลิงอยู่กันอะไร
ใช่ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นั่นแหละหลังจากน้ำลดก็มีการช่วยเหลือแล้วก็การซ่อมแซมบ้านอะไร

ชาวบ้านหลายคนเขาก็บอกว่าเงินที่ได้ไปบางส่วนเขาก็เอาไปซ่อมตรงประตูนะครับ
เพราะว่าเวลามันโดดน้ำพังมันกร่อนไปหมดเลยใช่ไหม
แล้วก็ขอขอร้องพวกโจรขโมยแล้วกันนะช่วงนี้อย่าซ้ำเติมกัน

แบตเตอรี่รถเรือโดนด้วย
เมื่อวานเขาบอกว่าหลังจากที่แบบทางท่านนายกลงใช่ไหมคะ
ก็มีทางตำรวจทหารก็ไปดูแลรักษา

ปรากฏว่าโจรก็ถือโอกาสช่วงนั้นไปขโมยของในบ้าน

บาปกรรมจริงเลยนะฮะเขา กำลัง เออจะไปซ้ำ เติม เขา ก็เดือดร้อน กันอยู่แล้ว นี่ยังใช่ แล้วบางคนก็ไม่ออกจากบ้านเพราะว่านี่แหละห่วงว่า ใช่ เออ

แล้วเสร็จแล้วตอนนี้เขาก็บอกขอร้องบอกว่าให้ออกจากสะพานไป
ไปอยู่ในที่ที่เขาจัดสรรไว้ให้อยู่เลยดีกว่า

เพราะไหนเนี่ยน้ำมันกำลังเริ่มลดลงมันเจิงๆใช่ไหม

เป็นห่วงบ้านแล้วค่ายทหารที่ให้ไปอยู่ก็ไกล
ไกลไปไกลบ้านเขาก็เป็นห่วง
ตอนน้ำท่วมยุคนู้นปีอะไรนะ
แม่ผมพูดเลย บ้านอยู่สะพานใหม่ท่วมหมดเลย ว่า

มานะครับคุณผู้ชมจากข่าวน้ำท่วมนะ
คราวนี้มาถึงข่าวที่ทุกคนให้ความสนใจกันอยู่ตอนนี้

ยาเสียสาวนี่สื่อคิดไปเองนะฮะ

นายรัชเดชหรือน้ำอุ่นนะครับ
พริตตี้สาวเนี่ยลงมานอนที่โซฟาล็อบบี้คอนโดนะฮะก่อนจะเป็นศพนะครับ
ใน สาม ข้อหาด้วยกันฆ่าผู้อื่น พาไปอนาจารและกักขังหน่วงเหนี่ยวนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานความคืบหน้ากลางดึกคืนที่ผ่านมาครับ
พันตำรวจเอกพยงเอี่ยมสกุลนะฮะผู้กำกับสนบุคโล
กล่าวว่าคดีนี้เนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการสอบปากคำพยานแวดล้อมนะครับ
ส่วนกรณีที่นายรัชเดชหรือน้ำอุ่นเนี่ยเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจขอยืนยันยืนยันว่ายังไม่ออก
หมายจับใครทั้งนั้นนะฮะเพราะต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อนำมาประกอบการพิจารณาในสำนวนคดีนี้นะครับ ประมาณวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยาเนี่ย
สื่อมวลชนคิดไปเองนะครับ ยืนยันว่ายังไม่พบและ
ผลการตรวจนิติวิทยาศาสตร์ยังไม่ออกเป็นทางการนะครับ จึงไม่สามารถระบุได้ในตอนนี้นะฮะ
แล้วก็มีรายงานอีกมาอีกว่านะครับผมพนักงานสอบสวนเค้นสอบปากคำน้ำอุ่นเนี่ยนานกว่า สิบ ชั่วโมงนะฮะ
ในประเด็นช่วงเวลาในวันเกิดเหตุอย่างละเอียด และประเด็นการร่วมหลับนอนกับผู้ตายนะครับ
เจ้าตัวให้การปฏิเสธนะฮะยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรกับผู้ตายและเก็บ ดี เอ็น เอ น้ำอุ่นไว้เปรียบเทียบแล้ว
นะครับ ทางนี้ผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าผลการชันสูตรศพของนะฮะลาลาเบลครับเบื้องต้นแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะฮะผู้
อยู่ภายในห้องของผู้ต้องสงสัยแล้วครับคือตอนหนึ่งทุ่มนะฮะ
อยู่ในห้องของผู้ต้องสงสัยแล้วทั้งนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานครับ
โดยขณะนี้ผู้ต้องสงสัยอาจเข้าข่ายการกระทำผิดเคลื่อนย้ายศพเพียงเท่านั้นนะฮะ

เหรอ เรียกว่า นางฟ้าเหรอแต่ ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่เจอนะฮะ
นี่แหละฮะยาตัวนี้ฮะ ยาเสียสาวเสียหนุ่มนะฮะ

ทำไมฮะพี่ประทายทำหน้าเหมือนอะไรฮะอยากได้

กำลังคิดว่า ตอนที่ลากไปนั่นเขาเสียชีวิตหรือยัง

ว่าตอนที่ลากมาเนี่ยเห็นว่ามันมือเขาสภาพร่างกายเขา แบบเหมือนกับเหมือน แข็งๆอะไรอย่างนี้แล้วหรือเปล่า แต่ ตัวยัง นิ่มๆอยู่
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบยังไม่มีข้อพิสูจน์นี่ดู เนี่ย นี่
นะ ฉันว่าคงแบบว่าคงเสียชีวิตแล้วมั้งนะ เนี่ยตรงเนี้ย
เราเราเรายังไม่รู้จริงๆเพราะว่าต้องต้องประติดประต่อกัน
แล้วในลิฟต์เนี่ยก็ดู อันนี้ตรงประตู
ไม่ใช่ในลิฟต์นะฮะตรงประตูนะฮะ นี่ค่ะเขาบอกว่า สำหรับความคืบหน้า
เมื่อช่วงเย็นวันที่ยี่สิบเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้เดินทาง
เข้าไปตรวจสอบยังบ้านพักย่านบางบัวทองที่ใช้จัดปาร์ตี้อีกครั้ง
หลังจากก่อนหน้านี้ได้เข้าไปหาหลักฐานแล้วรอบนึง
โดยเจ้าที่ได้หลักฐานสำคัญคือทั้งขวดน้ำขวดเหล้าที่พบในบ้าน
รวมถึงหลักฐานสำคัญอีกหลายอย่างที่เชื่อมโยงถึงน้ำอุ่นและเพื่อนที่ร่วมจัดปาร์ตี้
อืมซึ่งการเข้าไปตรวจสอบในบ้านซ้ำอีกรอบเพื่อเป็นการหาหลักฐานเพิ่มเติม
แต่ที่น่าสนใจคือนอกจากนี้เจ้าที่ยังได้หลักฐานสำคัญเป็นโทรศัพท์มือถือ อืม อืม
ที่พบในบ้านหลังดังกล่าวโดยได้นำกลับมาตรวจสอบและพยายามกู้ข้อมูลที่ถูกลบไปบางส่วน
ตอนนี้จึงพยายามกู้ข้อมูลที่โดนลบไปทั้งหมดเพื่อเป็นอีกหลักฐานสำคัญในการเอาผิดปาร์ตี้มรณะในครั้งนี้

คือเนี่ยวันนี้ก็มีน้องพิตตี้ต่าง

มันก็มีหลายคนที่เคยไปแล้วก็ออกมาพูด

ตอนนั้นมีน้องคนนึงเมาจริงอยู่ดีก็เมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม อาจจะเริ่มจากเมาเหล้าก่อนเนอะ เนี่ย
อันนี้คือน่าจะเป็นหมายเหตุกำหนดการอะไรประมาณนี้ป่ะ
ผมก็เข้าไปอ่านคร่าวๆแล้วก็เป็นแบบเหมือนกรุ๊ปเพื่อนคุยกันนั่นแหละ
แล้วก็พูดถึงเรื่องในวันนั้นแหละ
เห็นไหมบัตเจ็ตคือสองพันงานห้าชั่วโมงสถานที่ที่นี่อ่า
นี่ไล่วันเลยนะสิบสี่ สิบสาม เก้าทับสิบสาม
เก้าทับสิบสี่นะก็คือสอง วันเนี่ยไล่มาเลย ใช่ ก็คือ
ก็มีทุกวัน สิบสามกันยาสิบสามก็คือวันศุกร์ศุกร์สิบสามวันนั้นจำ
แล้วก็มีสิบสี่กับวันเสาร์
คือต่อเนื่องต่อเนื่องเนอะ
แล้วเป็นช่วงวันเกิดของน้องเขาพอดีป่ะ ใช่ไหม นี่อะไร เนี่ย มี
นี่แสดงว่าในงานนี้มีพริตตี้เยอะมากหลายคน

งาน ห้า ชั่วโมงสถานที่บางบัวทอง

พิตตี้เต็มไปหมดเลยอะเห็นก็บอกนี่
คือเขาก็แบบมีอย่างนี้คือสมมุติห้าชั่วโมงพอเมาแล้ว
บางคนเขาเมาหรือเขามีงานต่อเขาก็ขอตัวอะไร

บางคนก็ไปต่อกันบางคนก็กลับบ้าน

ในฐานะที่เป็นผู้ชายเอาตรงพี่มีไหมคะ?
มีฮะ มีฮะคือผมเนี่ยบอกเลยว่าครั้งแรกเนี่ยคือผม ถูกถูกมอม

ตอนนั้นพยายามมอมตัวเองด้วยแล้วก็มอมมอมกันไปมอมกันมาครับผม อ๋อเหรอ

ครับผมเห็นเห็นขาวเป็นดำดำเป็นขาวชั่วโมงนั้นฮะ
ตลาดใกล้วายแล้วต้องเอานี่เอาสักนิดนึง
ครับผมก็โดนโดนมอมไปแล้วก็
จบที่ที่ไหนไม่รู้ว่าตื่นมายังงงอยู่เลยอะ เหรอ

แล้วไม่รู้เลยใช่ไหมว่าต้องต้องทำอะไรบ้าง

สลึมสลือเหมือนเหมือนจะไม่รู้แต่ก็รู้นิด

ก่อนที่จะทำงานสายขาวอย่างนี้

งานกลางคืนไงงานดาร์กคือแบบว่างานแบบพิธีกรงานกลางคืนเขาก็รับ
เคยเคยเล่นคอนเสิร์ตฮะไปเล่นทั้งหมดหลายที่บาร์โฮสก็ไปมาแล้ว
เล่นมาหมดแล้วนะฮะในบาร์บาร์เกย์ก็ไปมา

ก็คือไปเล่นในในบาร์พวกนั้น
เล่นมาแล้วนะฮะ เล้าก็เล่นมาแล้วครับผม เล้าไก่เล้าเป็ดก็เล่นมาหมดแล้วครับผม เออ อืม
ตอนนั้นเขาให้พี่ไปเล่นจริงเหรอพี่ อะไรนะฮะ เขาเป็นทีมใช่ปะ

นั้นวอลมาเจนต้าดังนะ เพลงขึ้นอันดับหนึ่งนะ ดังนะ สุดหล่อดังมากเลยเออ

ไปเรื่อยไปเรื่อย ตอนนี้ก็ต้องรอผล ตรวจสอบจากหลายคนแล้วก็อีกหลายหลักฐาน
ตอนนี้หลายคนพยายามจะเทียบไทม์ไลน์นะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็พยายามเทียบไทม์ไลน์ว่าเออตอนเวลาเท่านี้เนี่ย
สรุปตอนนี้คืออยากรู้จริงว่า ตอนที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในห้องน้ำอุ่นหรือเปล่า
แต่คดีแบบนี้ไม่น่ายากป่ะหมายถึงว่าไม่ได้ซับซ้อนมากหรือเปล่าเนาะ
ว่าตำรวจได้หลักฐานเยอะ หลักฐาน เยอะแน่นอนสิบชั่วโมงนี่โอ้โห ใช่ค่ะ
ถ้าคนโกหกนี่เราต้องเห็นแล้วล่ะเห็นอะไรสักอย่างล่ะ โผล่มาแล้ว
แน่นอน แน่นอนนะ ฮะแล้วดูน้องเขา อื ม
ช่วงนี้ก็มีเปิดหลักฐานราคาต่างๆที่คนแชร์กันเยอะมาก
รับไหมล่ะถ้ามีงานมารับไหม รับไหม อะไรนะคะ

อ๋อไม่รับใช่ไหมทำไมอะ entertain ใครไม่เป็น
ทนมือทนเท้า รับไปทุกสถานการณ์

ออกปะ นี่ผมเล่าอันหนึ่งได้ไหม
เคยไปญี่ปุ่น ไปถ่ายรายการที่ญี่ปุ่น
จะมี entertain อันหนึ่งที่เมืองไทยยังไม่มีนะฮะ

เข้ามาคุยเข้ามากอดเข้ามาแบบ ใช่หนูนะ

แล้วแบบเต็มที่แล้วแบบจับทุกอย่างได้หมด

คุณผู้ชายที่มาเที่ยวรักเมียมากขึ้น ก็คือเห็น

ขนาดนั้นพี่ภาคก็ยังต้องไปอยู่นะเนี่ย
ไปถ่ายรายการ แล้วทำได้ทุกอย่างนะอ๋อ
คุณสามารถสั่งเขาได้ทุกอย่าง

ว่าจะลองมาเปิดเปิดธุรกิจในเมืองไทยอยู่
ตอนนี้กำลังเล็งแล้วว่าจะไปให้ประตัวเปิด ตัว แล้วใครจะไป

แต่หนูไม่รู้อย่างคุณแม่มายังชวนเขาคุยได้ไง
เรื่องความสวยความงามพี่ผัดก็ entertain ได้
จะไปคุยความงามกับผู้ชายได้ไหนล่ะ
มันก็ ฟังไม่รู้ เรื่อง ผู้ชายบางคนเขาก็อยาก ทำให้ตัวเอง ดีขึ้น เออ เขาอยากเจอคุณแม่ไงอะเขาอยากอยากเจอคุณนายมาครับนี่จะบอกอาชีพอย่างเงี้ยอยากทำมากเลยนะ เออ จริง ๆนะ อย่ามายุ่ง เอาแล้ว ขอเขาหรือยังขอคนที่กลับต่างจังหวัดหรือยังเอาเลยมั้ย

เออ เอออันนี้อันนี้นอกจากเอาไม่ไม่รักเมียภาคขึ้นนะ

ผู้ชายอยากเจอพี่มาร์คเรื่องปลูกผมนะ

ปลูกไรผมเนี่ย เข้าไปดูในเพจดิฉัน
ได้เลยติดต่อได้มาเลยทีเดียว

ไปเจอจราเข้ตัวนะ
หนักตั้งหนึ่งร้อยกิโลกรัมกันเลย

คุณอยู่ที่จังหวัดตากค่ะ

นี่เจออยู่ซอยหมู่บ้านถุงทอง

ชาวบ้านจำนวนมากพากันไปมุงดูตกใจ
มันมาได้ยังไงเนี่ยมาอยู่ใต้ถุนบ้านอย่างนี้

แล้วผลปรากฏว่าก็ไปผู้ชายสามคน
ไปช่วยกันจับ น่ากลัวไหม

ใช้เวลานะกว่าสิบห้านาที

เอานี่แหละกระสอบคลุมหัวมันไป

เป็นอยู่ดู แล้ว เป็นงาน ใช่ แล้วก็ลากกันออกมานี่แหละ
มีการดิ้นเล็กน้อยด้วยนะ
น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียว
ที่คนแบกไปเนี่ยนะ
จะเป็นเจ้าของจราเข้ที่เลี้ยงไว้

เพราะเขาพบว่าเขารู้ว่ามันออกมาจากที่เขาเลี้ยง
มันเข้าไปหลังตึก

เข้าไปตรงหลังตึกที่เป็นโรงเรียน
โรงเรียนราชวิทยาคุณคะคุณนี่

ตอนมาคลานมาฮะตอนกลับบินกลับนะฮะ

สอบถามชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นจราเข้ที่เลี้ยงเอาไว้แล้วมันหลุดออกมา

ด้วย สภาพ ดีด้วยเอ เจ้าตัวนี้แหละ แล้ว หลุดออกมาตอนช่วงกลางดึกนะ
แล้วก็คลานไปถึงหนึ่งกิโลแหละความยาวที่มันไป
ในขณะนั้นเด็กนักเรียนบริเวณดังกล่าวก็บอกบอกว่าตกใจนะที่ได้ เจอ ในลักษณะ แบบ นี้ ใช่ ก็มี ครีมเตะเข้าไปนะ ตกใจดิ
เขาบอกว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนเป็นคนเมียนมาเนี่ยเขาบอกว่าเขานอนอยู่ในบ้านเนี่ย
ก็พบว่าจราเข้เนี่ยหลบตัวเข้ามาซ่อนอยู่ในบ้านใช่ป่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักกุกกักเหมือนเป็นเสียงแบบว่า งูไล่ อะไรเข้ามา
หนูอะไรประมาณนั้นเขาคิดว่าอย่างนั้นนะก็ลงมาชะโงกดูเอาช้า จระเข้ตัว
นี่แน่ชาว บ้านก็แบบเขาบอกว่าเอ๊ะมันได้ยินเสียงหมาเห่าตลอดเวลาผลปรากฏ ว่า อยู่ๆเนี่ย เสียงหมาก็หายไป คงฟาดหมาไปหนึ่งตัวแล้วด้วยซ้ำ ว่างั้น อืม อ๋อ อุ๊ย นี่ไง อ๋ออยู่มาตั้งหมาเห่าอยู่แล้วก็ หมาหาย เอื้อกแล้วก็ได้ยินเสียงดัง เอื้อก เงียบ โอ้โห แอกเออเลี้ยง
ไม่ทำกระเป๋าเหรอ เหรอ เออ ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นฟาร์มมั้ง ต้องเลี้ยงไว้พาณิชย์แหละ
แต่พี่ผัดเคยไปไปแม่วงอะค่ะแล้วก็ขึ้นไม่ได้
เพราะว่าต้องนอนข้างล่างก่อนเพราะเขาเปิดเปิดตอนหกโมงเช้า
ก็เลยนอนที่รีสอร์ทแถวนั้นเชื่อไหมกลางคืนอะ มันน่ากลัวมากนะ
คืองูอะค่ะมันไล่กินหนูอยู่ข้างใต้มันเป็นป่าแต่ว่าแต่เราไม่เห็นตัว
แต่เสียงทั้งคืนจี๊ดจี๊ดแล้วก็แล้วก็กุกกักกุกกักแล้วก็จี๊ดจี๊ด
เป็นพี่พี่หลับเหรอ ไม่หลับ ไปไม่ได้ไง ฉันไม่หลับ ฉันไปนานแล้ว
มันมืดอยู่ในแบบมันเป็นป่าแล้วออก ก็ไม่ได้ ไม่ฉันขึ้นไปรถไปนอนอยู่บนรถไม่ไหวละ
ตัดไปหนูอยากออกจากรถออกจากที่พักมากแต่ไม่กล้าออกแล้ว ต้องออกไม่ได้เลย
ไม่รับไม่ได้ แล้วแล้วคุณพม่าเนี่ยได้ยินอย่างเงี้ยแล้วว่า กึกกักกึกกักกึกกัก
กักนะเอามา เดินออกมาสุ่มสี่สุ่มห้าโดนกินทำไมคุณแม่กัดทำไง ก็ใช่อะสิ
ฉกเอาทำไม นี่ต้องไปที่เคนยาสิมันเป็นรีสอร์ทที่เวลาเราพักใช่ป่ะนอนนอน
อย่างเงี้พอตกกลางคืนแรดรถมาเดินอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดเลย
แต่เชื่องใช่ไหม ไอ้ยา ไม่เชื่องสิ แรดเนี่ยมันฆ่าคนปีหนึ่งหลายเลยนะจะบอกให้ แรดดุมากนะ ใช่ แรดดุแรดดุ แหมพูดถึงนี้เห็นนึกถึงเรื่องจระเข้เรื่องหนึ่งที่ เหรอ
เทศเลยผมจำไม่ได้ที่มีเจ้าชายอะเคยได้ข่าวไหม ที่เจ้าชายอยากจะให้ลูกของเขาเนี่ยได้แต่งงานกับคนที่มีความแข็งแกร่งอะ หลายประเทศมีเจ้าชาย
เขาก็เลยขุด ขุดขุดน้ำอะแล้วปล่อยจระเข้เป็นพันๆตัวอยู่ข้างในนั้น ไปทำอะไร และ
ตรงกลางมีเกาะอยู่ มีเกาะอยู่ แล้ว
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายคนไหนที่กล้าเนี่ย
กระโดดลงไปเนี่ยแล้วว่ายผ่านจระเข้แล้วไปถึงเกาะตรงกลางนั้นได้
เขาจะมอบทรัพย์สมบัติกับลูกสาวให้ ตายฮะ
ไปถึงตรงกลางนั้นน่ะพอถึงกลางปุ๊บเขาขึ้นฝั่งปุ๊บเขาตะโกนเลย
เขาบอกว่าเกาะติดเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่ามันมีคลิปวิดีโอสามคลิป
ปล่อยออกมาในโลกโซเชียลนะคะเนี่ยสามคลิปเห็นไหมเนี่ยเหมือนเกมเหมือนเกมเลยเนาะ
นั่นไงนั่นไงเขาทำภาพเป็นแบบ กลับแสงให้ดูให้เห็นวัตถุสีดำ นี่ไงเออ
ใช่ ใช่แล้วก็บันทึกภาพนะคะนักบินประจำเครื่องบินรบของกองทัพเรือสองนายเนี่ย ลึกลับเห็นไหม
แล้วก็บอกว่าเขาบอกว่าอันนี้เอาออกมาให้เราดูถึงสามคลิปด้วยกันนะคะ
แต่ทางกองทัพของสหรัฐเนี่ยเรียกวัตถุประหลาดที่บินได้
ซึ่งผ่านเข้าไปในน่านฟ้าของเขตทหารค่ะ ในขณะที่เขากำลังมีการซ้อมรบอยู่นะคะ
เขาบอกว่าคลิปวิดีโอทั้งสามคลิปเนี่ยนะคะ อันหนึ่งเนี่ยบันทึกในปี
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ส่วนอีกสองคลิปเนี่ยบันทึกในปี
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ถูกตั้งชื่อว่า เอฟ แอล อาร์ วัน
โอ้โห จิมเบลยากเนาะ แล้วก็ อีกอัน หนึ่งชื่ออือหือ ครับ อยากจะตั้งอะไรก็

เหยียบจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ ประมาณนั้นค่ะแต่อันนี้เขายืนยันว่าจริงนะคะ
แล้วก็วัตถุที่บินได้เนี่ยเคลื่อนที่เร็วมากนะคะ

ยังแสดงให้เห็นว่าเซ็นเซอร์เนี่ยได้ล็อกเป้าวัตถุปริศนาที่กำลังบินอยู่
ก่อนที่มันจะพุ่งอย่างรวดเร็วแล้วก็ หายไปทางซ้ายของเฟรม อืม อื
เกินกว่าที่เซ็นเซอร์จะตามไปล็อกเป้าทัน อืม
คือเครื่องบินเนี่ยอันนี้เครื่องบินล็อกนะซึ่งเครื่องบินเนี่ยก็บินเร็วกว่าเสียงอยู่แล้ว
เห็นไหมไป แต่ยังบินไม่ทันเขาเลยอะ เขาบอกว่าเป็นความเร็วแสงเลย เออไปได้ยังไง

ไม่แล้ว มันน่ะหรือ เป็นพวกดาวหางป่ะ
ฉันมีคำถามเยอะมากถ้าจะให้ฉันเชื่อเธอเข้าใจคำนี้ป่ะ
คือ ฉันถามคำนึงในขณะที่เรามองขึ้นไปเนี่ยเห็นดาวต่างนานา
แล้ววันหนึ่งเนี่ย คนก็แบบว่าไปตามดวงดาวแห่งแถวนั้นน่ะแล้วก็ลงไปตามดวงดาวด้วยอะไรเงี้ย
ฉันก็ไม่เห็นมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นหรือมีอะไร

ใช่ไหมอ้าวแล้วเสร็จแล้วถ้าสมมุติว่ามันจะแบบว่ามีจานบินมีแบบว่าอะไรนะตัวอะไรนะ

ถ้ามีอย่างนั้นเนี่ยนะฉันก็ถามคำนึงไอ้เอเลียนเกิดมาได้ยังไง
แล้วเนี่ยไอ้ตาแบบนี้เออมันเกิดมาได้อย่างนี้มันเกิดมาได้ยังไง
แล้วฉันถามคำหนึ่งไอ้จานพวกเนี้ย ฉันถามว่ามันมีแร่ธาตุอะไรในในในดาวดวงนั้นน่ะที่สามารถจะมาตีเป็นเหล็กอย่างนี้ได้อะ

ถ้า อยากเห็น ถ้า อยากเห็น จานบินถ้าอยากเห็นจานบินผมแนะนำ ลาดพร้าวลาดพร้าวแปดสิบกลางๆ ซอยหน่อยตอบฉันมาสิ ตอบฉันมาให้ ได้เปรตอีรี

จะมีแฟลตอยู่ ตรงนั้นนะฮะทุกเย็นเลยฮะ

ทั้งจานบินทั้งสากบินทั้งถ้วยบิน

พี่ไพ่พี่ไพ่เชื่อไหมคะ ยู เอฟโอทำไมถึง เชื่อคะผมเชื่อ เพราะว่า ผมผมผมเอาตรรกะง่ายๆเลย
มองไปบนฟ้าดวงดาวเนี่ยมีจำนวนเป็นแสนล้านเป็นล้านล้านดวง อ่า
เราหนึ่งเราคือหนึ่งในนั้น ฉะนั้นคิดตรรกะง่ายๆเราหนึ่งในแสนล้านเรายังมีโอกาสที่มีชีวิตถูกไหม

ต้องมีอะไรแต่แค่ยังไม่มาเจอกันเพราะมันไกลกันมากเท่านั้นเอง

เชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้นะแต่ตอนเด็กอะ
เจอเหรอคะ นั่งดูทั้งคืนทั้งวันเลยอะ

ใช่ทำการบ้านเสร็จก็ไปเฝ้า
ตอนนั้นนั่งดูเนี่ยมีอาหารนะฮะรอบๆตัว

เนี่ยทั้งคณะมันอะ

อนเมื่อก่อน เออ อ๋อคือนั่งดูดาวกัน

เนี่ยเนี่ย นั่งดูดาวกันเหรอ? แหม
เห็นเห็นพระอาทิตย์ไหม

เมื่อเห็น กับตา จะจะเชื่อต่อเมื่อเห็นกับตาทุกเรื่องราว ต้อง พิสูจน์ได้ โอ้ ใช่ผัดเป็นอย่างนั้นจริงๆเออ ข้อความข้อความเมื่อกี้อย่าพิมพ์แบบนั้นนะฮะแหมสวัสดีค่ะสวยทุกคน เออมีผู้ชาย
ด้วยนะฮะ อย่าอย่าอย่าฟังอย่างเดียวแล้วพิมพ์ดูดูจอด้วยครับ
ไปเดี๋ยวช่วงหน้านะคะภาคใต้นี่ก็น่าเป็นห่วงมากๆเลยทีเดียว

ค่ะ
ปกคลุมภาคใต้ตอนล่างกระทบสุขภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนะคะนายกเทศมนตรีนครยะลานะคะ
ก็ออกประกาศนะคะว่าตอนนี้เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพนะคะ
เพราะว่าหมอกควันจากสถานการณ์ไฟไหม้ป่าบนเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียนะคะ
พัดเข้าปกคลุมพื้นที่ทางภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยก็กระทบไปทั่วละค่ะทั้ง
ทีนี้กลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะนอกจากประชาชนทั่วไปแล้วเนี่ย
ก็จะมีเด็กเนาะสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุนะคะ
แล้วก็ผู้ป่วยระบบหัวใจหลอดเลือดระบบทางเดินหายใจต่าง
อย่างนี้นึกถึงพวกเป็นโรคหอบหืดอะ
ใช่ ถ้าถ้าเจออย่างนี้หนักเลย อาการกลับมาเลย หนักเลย ใช่ค่ะ
แล้วก็ในแพทย์สงกรานต์ไหมชุมนะคะ แพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะลา
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้นะคะพบปริมาณฝุ่นนะคะ
ก็คือระดับเกินมาตรฐานนะคะเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
อยู่ในระดับปานกลาง เบตงนี่ปานกลางนะคะ อืม
แล้วก็ค่ามาตรฐานมันไม่ควรเกินเท่าไหร่อะห้าสิบ
ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรนะคะก็โอ้โหก็ใกล้เคียงแล้วนะ
สำหรับการป้องกันนะคะ สาธารณสุขจังหวัดยะลานะคะ
แล้วก็ร่วมกับสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลานะคะ
ก็ รวมกับทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจังหวัดยะลา
แล้วก็กลุ่มจิตอาสาคือสามกลุ่มเลยนะคะ
ก็ประชาสัมพันธ์ล่ะค่ะให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ
แล้วก็ร่วมกันแจกหน้ากากอนามัยจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นแก่ประชาชนนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะสตูนด้วยค่ะสตูนก็ ไปถึงนั่นเลยนะคะ ไปถึงนั่นเลย
แล้วก็สถานการณ์ก็ข้ามไปจนถึงสตูลนะคะตามภูเขาสูง
ก็สามแล้วนะที่ผัดอ่านมาเนี่ย แล้วก็ถ้ามองด้วยตาเปล่านะคะ อืม
ภูเขาสูงเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีหมอกควันนะแต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
ทางทะเลเนี่ยก็มีหมอกควันปกคลุมไปทั่วด้วย
ใช่ค่ะก็เลยส่งผลกระทบต่อการเดินเรือ มีมีปัญหา มองไม่เห็น อืม มองไม่ เห็นโอ้ อันตรายนะ
ทัศนวิสัยไม่ได้ขับเรือลำบากครับ ใช่ค่ะสำหรับทางสตูลเองนะคะ
ก็เตรียมหน้ากาก อนามัยไว้ รองรับ นะคะ แล้วก็ให้ความรู้เรื่องทางเดินหายใจ หนามากเลยนะดูสิอืม
แล้วก็ดูแลผู้ป่วยเหมือนกันนะคะ โอ้ยแบบเออแต่พูดถึงท่าทางทะเลนะ อืม
เรือชนเหมือนกันนะบางทีมันไม่ เห็นนะ ถ้าไม่เห็น มองไม่เห็นก็ภูเขาน้ำแข็งอะอ๋อแน่นอนสิคะ
แล้วก็แจ็คกับโรสก็ตายกันไปอย่างนั้นนะ อันตรายครับ ผม ใช้ เรดาร์ยังไม่ช่วยเลย
ไม่ช่วยเหรอมันแต่มันหนามาก คือการขับเรือมันต้องเผื่อนะฮะ
ไม่ใช่ว่าเลี้ยวเหมือนรถนะ รถมัน เลี้ยวปุ๊บไป เลย ใช่ใช่ ใช่
เรือต้องมีการเรียกว่าลายอะลายของเรือคือหมายถึงว่าจะเลี้ยวทีนึงต้องเผื่อก่อน
เพราะว่าร่องน้ำร่องอะไรใช่แรงเฉื่อยเยอะฉะนั้นขับยาก
ใช่ค่ะ ที่สำคัญประชาชนนี่แหละโดนตรงๆเลย คือใช่ อืม
ระบบทาง เดินหายใจ แล้วก็ลูกหลานนะคะ ใช่ นั่น
เมื่อกี้เห็นน้องๆคุณพ่อที่ใส่หน้ากากให้บุตรหลานนะฮะ
ใส่แปะแล้วแผ่นตรงๆเนี้ยไม่ช่วยนะฮะ

หลายคนใส่ตรงๆเงี้ยมันไม่ช่วยเลย นี่แล้วบาง
แล้วบางทีจะงงนะคะว่าเอาด้านไหน
แต่ว่าตอนนั้นไปซื้อที่ที่ร้านเพศัตว์เขาบอกว่าให้เอาด้านเข้มออก
เพราะด้านเข้มเนี่ยจะจะฉาบพวกไอ้จับเชื้อโรคไว้ด้วยค่ะ อ๋อ

บอกว่าให้ดูถ้าเขียวก็ดูฝั่งเขียวเข้ม

ไม่ค่ะสังเกตดูมันจะมีความต่างอยู่

ถ้าเชือกอยู่ข้างในหน้าแล้วแล้วผ้าหน้ากากปิดทั้งหมดเนี่ย

แต่ถ้าเชือกล้างอยู่ข้างนอกแล้วล้างผ่านหูไปเนี่ยเห็นเชือก
เห็นเห็นเชือกติดตรงเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ผิด

พูดอะไรจริงจังไม่ได้เลยตอนนี้ เสียดายไหมนะ
เรื่องของฝุ่นที่เป็นการแบบว่าเผา

ซึ่งตอนนั้นไปเจอเต็มเลยที่ปักกิ่ง

แบบว่าต้องนอนที่ใกล้แอร์พอร์ตมันใช่ไหม

แล้วมันไปนะมันเหมือนเป็นกลางคืนตลอดเวลา ใช่

แล้วฝุ่นก็แน่นหนาแน่นมาก

เขาไม่ได้ปิดมาร์คแบบอย่างที่รีดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เขาต้องใช้เป็นมาร์คแล้วก็มีที่
แบบเป็นจุกที่เป็นเหมือนกับ เหมือนกับเป็นรูกรองเป็นเป็นเป็นเรื่อง
ลาว เลย เหมือน หน้ากากแบบว่าหน้ากากพวกกันแบบแก๊สน้ำตาอะไรอย่างนั้นเลย อ่า หน้ากากแบบขนาด นั้นเลย ทั้งประเทศ นะ ใส่อย่างนั้นหมด

แรงมากนะเพราะเขาไม่ได้ควบคุมพวกอุตสาหกรรมด้วย

ซักเอง ค่ะ ไม่บิด โอ เคบิดผ้าไหม

อ๋อ มีเครื่องมีเครื่องปั่น ใช่ป่ะดีแล้วเพราะว่าเนี่ยทางการแพทย์เขาเตือนมาเลยนะคะว่า
เวลาคนที่จะแบบทำลักษณะของการซักผ้าแล้วต้องบิดผ้าเนี่ย
ทำไมฮะมันจะเกิดโรคเขาเรียกว่าปลอกหุ้มเอ็นข้ออักเสบ

เป็นโรคที่พบบ่อยมากจากการที่อักเสบตรงข้อของเส้นเอ็น
แล้วก็ปลอกหุ้มเส้นเอ็นบริเวณข้อมือ

ใช่ มีสิคะคุณค่ะ ใช่มีมี
ผู้ป่วยเนี่ยจะมีอาการแบบว่าปวดบวมที่ข้อมือนะบริเวณโคนนิ้วโป้ง
ก็คือตรงนี้บริเวณโคนนิ้วโป้ง
แล้วก็จะบวมมากขึ้นนะถ้ามีอาการ ใช้นะ
ขยับข้อมือนิ้วโป้งมากอยู่ตลอดเวลา

ใช่ นอกจากนี้นะขยับนิ้วโป้งหรือว่าข้อมือลำบากทำงานบ้าน
โดยเฉพาะเวลากำมือหรือว่าจะหยิบสิ่งของ
ก็สาเหตุอาจจากการเกิดการใช้งานของข้อมือเนี่ยที่มากจนเกินไป
อย่างเช่นซักผ้าบิดผ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าหญิงตั้งคัน
หรือว่าการให้นมบุตร นะ ใช่รวมไปจนถึงนะโรคข้ออักเสบแบบว่ารูมาตอย อืม ของด้วย
เข้าใจไหมซึ่งอันนี้นะการแพทย์เนี่ยเขาก็วินิจฉัยมาแล้วนะว่า
ตำแหน่งที่ปวดเนี่ยแล้วก็ตรวจให้มีการแบบว่าบิดข้อมือนะ
เวลาตรวจเขาจะให้บิดข้อมือลักษณะแบบนี้ไปทางไปทางฝั่งของนิ้วก้อย
บิดข้อมือไปทางฝั่งของนิ้ว ก้อย จะนี่ไงบิดข้อมือไปทางฝั่งของนิ้ว บิดข้อมือฝั่งของนิ้วก้อย อะฝั่งนิ้วก้อ
ถ้าผู้ป่วยเป็นโรคเนี่ยมันเกิดอาการข้อมือฝั่งนิ้วโป้งมันก็จะแบบว่า
เขาเรียกว่าปวดมากขึ้น ฝั่งนิ้วโป้งก็จะปวดมาก เออ
มันย้อนไงมันย้อนอย่างเงี้ยเนี่ยทางฝั่งนิ้วโป้งมันก็จะปวดมากขึ้น
ก็รีบไปพบแพทย์กันเลยทีเดียวนะคะก็บอกว่าผู้ชายประมาณ แปดถึงสิบ เท่านะ
สำหรับการรักษาแบบที่เป็นอายุประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปีก็คงจะใช้งานมานานพอสมควร
คิดถึงอาม่าเลยอะ ทำงานเยอะอะเคาะเนี่ยตรงพวกรอยอย่างเงี้ยปูดเลยนะ ทำไม ถึงว่า
ก็การรักษาโดยต้องไม่ต้องผ่าตัดเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการผ่าตัดเนี่ยเหมือนกันนะ
โดยวิธีไม่ไม่ผ่าตัดเนี่ยนะเขาจะใช้ในการหลีกเลี่ยงนะ
การใช้ข้อมือในท่าทางที่ซ้ำๆก็คือบิดอย่างเงี้ยซ้ำๆเนี่ย
หรือว่าเป็นการใส่อุปกรณ์ข้อมือเอาไว้เนี่ยเพื่อเป็นการแบบว่าล็อกนิ้วโป้งนะ
ลดการเคลื่อนไหวลงนะมันก็จะได้ช่วยได้ แล้วก็มีการรับประทานยาแก้อักเสบเลยทีเดียว เนาะ อืมอืม
อันนี้ก็ต้องดูแลกันให้ดีมากเลยเนาะ
ครับ ใช่ แล้วแต่ความรุนแรงนะ
ผมนี่ มีแววเป็นเหมือนกันนะเนี่ยเพราะเริ่มปวดแล้ว
กิจกรรมตอนกลางคืนชอบทำกิจกรรมอันหนึ่ง

ใช่ต้องมีการผ่าตัดด้วยนะ
โดยการที่ผู้ป่วยที่มีกระดูกข้อมือผิดรูป
เป็นมานานเข้าเนี่ยข้อมือมันก็จะผิดรูป ใช่ไหม ใช่

ไอ้ปอกหุ้มเอ็น เขาก็จะต้องเปิดออก
แกเพื่อลดการเบียดรัดเส้นเอ็นภายใน

มีเครื่องสับใช้เครื่อง ไม่ต้อง ไปนั่งบอลแล้วให้มัน แจกแล้วเอาแล้วแล้ว เดี๋ยว ไม่ใช่ ภาพ
ไม่ใช่ นั่นแหละ ไม่ใช่อย่างนั้น ผมเออแจกสคริปต์งานให้กับทีมงาน
เพื่อทำช่อง YouTube ของผมต่อไปนะครับผม อะมาเรื่องนี้ดี อ๋อ
สาบาน สาบาน อะไรนะ อุ้ยอยากได้ถึงสาบานกันเลยทีเดียว มาเลย
โนนี่แหมคนแจกให้
ก็มีความสุขอะเนาะ เออนะฮะมาเรื่องนี้ดีกว่าคุณผู้ชม
ฮะหนุ่มสะดุ้งผีเข้าเมีย รุมกระทืบข้างถนนครับผม

หนุ่มคนนี้ครับเจอฤทธิ์สีภรรยาหรือมนุษย์เมียเข้าไปครับ
ขี่รถอยู่นะฮะโดนตวาดฮะ
ด่าลั่นกลางถนนเลยครับก่อนจอดรถกระโดดถีบทำร้ายครับ

ตรวจฝ่ายชายฉี่สีม่วงนะครับผม นะ อ้าว
ด้านเมียสาวสารภาพโมโหจัดครับเพราะไม่ขอเงินแม่มาช่วยแบ่งเบาภาระครับโอ้
นะฮะเมื่อวานนี้ครับ สิบเก้า กันยายนนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจป้องกันและปราบปราม
สภ.มาบตาพุดจังหวัดระยองครับรับแจ้งมีเหตุทะเลาะวิวาทนะฮะ
ริมถนนสายหาดทรายทองอ่าวประดู่ก่อนถึงแยกทุ่งสะเดาครับ
เขตเทศบาลเมืองมาบตาพุธจังหวัดระยองนะครับรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
พบชายหญิงคู่หนึ่งครับกำลังทะเลาะวิวาทกันเลยนะฮะ
ฝ่ายชายเนี่ยถูกผู้หญิงทำร้ายร่างกายครับ ทั้งตบทั้งตีอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะ
หงอยเลยทีเดียวนะฮะเจ้าที่ตำรวจครับ พบท่าทางฝ่ายชายมีพิรุธครับ
เชิญตัวมาที่สภนะฮะมาบตาพุธทำการขอตรวจปัสสาวะครับผมนะฮะ
เบื้องต้นก็พบเลยครับม่วง จี๊ดมาเลยนะฮะ
นำตัวไปตรวจปัสสาวะอีกครั้งที่โรงพยาบาลครับและทำบันทึกการจับกุมนะฮะ
ส่งพนักงานสอบสวนนะฮะจากการสอบถามนายณัฐสุพลอายุสามสิบปีครับ
เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถมากับนางแจ๋มโอ้โหชื่อแจ๋มนะฮะ
ภรรยาวัยยี่สิบเองนะฮะ โอ้ เด็กๆเลยนะฮะโอ้ยดูดี จัง
หลังเพิ่งกลับจากหาดไปหาแม่ที่ตลาดในเทศบาลเมืองมาบตาพุธครับ
ระหว่างขี่มาอยู่ดีๆครับ เหมือนกับภรรยาของตัวเองนั้นเหมือนผีเข้าคุณผู้ชม
อ่าแอนจี้ช่วยจำลองภาพผีเข้าหน่อยฮะเวลาผีเข้าเป็นไงฮะ
อ๋อผีเข้าเป็นอย่างนี้นะ
เหมือนกำลังแบบกิจกรรมอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ไม่เหมือนมี ข้าวไม่เหมือนมีข้าว บ้า

เขาต้องเขย่าอยู่บนรถอย่างนี้แหละ ครับผมนะฮะ
ต่างๆนานาครับด่าเต็มไปหมดเลยฮะเออ อ่านว่า

อ้างว่าทำไมไม่ขอเงินเอ๊ะนี่นี่มึงเป็นใช่ไหมเนี่ยตัวนี้
อ้างว่าทำไมไม่ขอเงินแม่มาใช้บ้าง
นี่ฮะ ซึ่งหลังเกิดเหตุการณ์ครับนางสาวแจ๋มเนี่ยแหละ
อายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยภรรยาของนายณัฐสุพลเนี่ยได้มานั่งรอที่สภ.มาบตาพุธ
ได้เล่าผู้สื่อข่าวฟังครับ ยอมรับว่าช่วงที่เกิดเหตุนั้น
อารมณ์ตัวเองนั้นขึ้นสุดๆเลยนะฮะ เหมือนกับมีผีมาเข้าจริงๆครับ
เพราะว่าโกรธมากที่สามีของตัวเองเนี่ยไม่ยอมขอเงินแม่มาช่วยแบ่งเบาค่าเช่าห้องฮะ เอ้ย แม่
เพราะเงินเดือนออกมาเท่าไหร่ก็ยกให้แม่ไปหมดอ๋อยกให้ แม่นะฮะ อ๋อ
ส่วนค่าใช้จ่ายในครอบครัวเนี่ยไม่เคยดูแลครับ
ทั้งที่มีลูกนะฮะวัยสามขวบที่ต้องเลี้ยงครับ
แล้วก็ที่สำคัญ มีแล้ว มีลูกวัยสามขวบแล้วนี่ต้อง มีท้องตั้งแต่อายุ

สมัยก่อนโอ้โหสมัยก่อนไม่มีไฟฟงไฟฟ้าไม่มีทีวงทีวีดูมืดก็กิจกรรมอย่างเดียว

แต่ตอนนู้นแล้ว แต่งงานแล้วคุณยายผม อ๋อ นี่ก็ไปรู้ ฉันอยากเกิด
นะฮะ ยุคนานจังเร็วดี ถึงไหนแล้วข่าวเนี่ย ไม่ยอมจ่ายเงิน
ไม่ยอมจ่ายเงินฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้ต้องจ่ายค่าเช่าห้องฮะ
แต่ยังไม่มีสักบาทเลยคุณผู้ชมทำให้ตนเนี่ยโมโหครับเลยขาดสติ
ผีเข้าเลยนะฮะทำร้ายสามีครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อความนะฮะ
นายนัทสุพล จริงๆไม่ได้แจ้งข้อหาที่ทะเลาะกันหรอก
จะไปเจอยาเสพติดประเภทหนึ่ง ยาบ้านะฮะ หรือเมทแอมเฟตามีนนั่นแหละนะครับผม อ้าวจบกัน
ไม่หรอกอีนางเมียเนี่ยที่ทำผีเข้าเพราะว่าแบบว่าโมโห
ผัวที่แบบไม่เอาเงินมาให้นาง ไงเอา เงินไปให้ แม่หมด แต่ ตำรวจ ดูออก แหละ
แค่นั้นเองอะ ไม่เห็นโดนซ้อมก็นั่งซึม

ไม่เมาครับ ไม่เมาไม่เมา

ตาระคายเคืองมากจะต้องใส่แว่นกันเลยทีเดียว
ช่วงหน้าน้องขวัญตกใจ

เดี๋ยวจะมีมาพบรายละเอียดกันช่วงหน้าค่ะ

ค่ะน่าตกใจมากเลยขวัญตกใจมากเลยค่ะ

เพราะเอิญวันก็ไปเจอขวัญที่งานอีชู
อีชูนี่เขาเพิ่งครบยี่สิบปี

อีชูรู้จักไหมยี่ห้อ แบรนด์เนม หนังสือ

หนังสือเรียก issue ไงหนังสือเรียก issue ไง หนังสือออกเป็น issue อ๋อแบรนด์ เนม ครับผม ไม่ได้ใช้ฮะ โทษทีครับ ผม ตายละ เออ เสื้อ เสื้อ เสื้อ ร้านอี ชู เออก็ไป

พวกเด็กนักเรียนผู้ชายมันชอบแบบว่าเอากระจกเนี่ย

ครึ่งวงกลม ใช่อะไรประมาณนั้นน่ะ
มันก็บานใช่ไหมแต่ยาวนะไม่ใช่สั้น
อืม ก็ ตอนนั้น โดนบ้างไหมฮะโดนพวกโรคจิตไหมมีไหม
อุ้ย เยอะฮะ

มันไม่แค่สอดอะมันดุลเลยพวกนรกเนี่ย
จริงบนรถเมย์สมัยก่อนน่าเกลียดมาก

ก็ไปเจอน้องเขานะคะที่งานนี้
ก็เลยไปสอบถามไงว่าล่าสุดเนี่ยเห็นโพสต์เตือนภัยว่า

น้องก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะ
เราก็ไม่ทราบหรอกนะคะว่าใครนะคะ

ผู้หญิงทุกคนก็ทำตัวไม่ถูกเนาะ
ว่าจะให้เราต้องระมัดระวังตัวอย่างไร

ใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ไว้ใจคนอื่น
มันก็จะดูแบบว่าไม่น่ารักใช่ไหม
แบบว่าเราทำเป็นใครเข้ามาแล้วก็ไม่ไว้ใจอย่างนี้
มันก็ดูไม่น่ารักสำหรับขวัญใช่ป่ะ

ทางที่ดีเนี่ยเราก็เป็นคนของประชาชนเป็นคนไทย

มันก็ต้องช่วยกันคอยดูแลนะคะ
ทั้งตัวเราแล้วก็คนรอบข้างมีอะไรก็ต้องระมัดระวังค่ะ
ก็ตกใจไหมเราก็ต้องถามสิ
เหมือนว่าโดนแอบถ่ายใต้กระโปรงตกใจไหม
ตกใจ ค่ะ ตกใจมากค่ะมันก็ไม่ใช่จะสิ่งที่น่า ชื่นชมอะไรเท่าไหร่นะคะอืม เข้าใจไหมอืมอืม
อย่างหนึ่งเนี่ยนะคะอยากจะให้ทุกคนโฟกัสไปที่หน้าแล้วก็ผมของขวัญมากกว่าค่ะ
เพราะว่าเราแต่งหน้าทำผมสวยมากเนี่ยแต่ ว่าแต่งหน้าเราก็ค่อนข้างจะแบบว่า อืม
อายุเยอะแล้วเนาะก็เลยต้องให้กำลังใจเราหน่อยนะ
เอ๊ะมันคนละเรื่องไหมเนี่ยที่ขวัญพูด
แล้วมีแฟนคลับเราตามหาคนทำไหมครับ
ขอบคุณมากๆนะคะที่พยายามตามหาให้นะคะ
มาปกป้อง ขวัญ คะ แต่ว่าเราอะนะคะก็ไม่ควรที่จะไปทำร้ายคนอื่น ทำไมวันนี้คึก มากเลยอะ
ถึงแม้ว่าว่าเราเนี่ยนะจะเป็นคนไม่ดีหรืออะไรวะ
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนไม่ดีค่ะขวัญเริ่มงงค่ะ
เราจึงต้องต้องแบบว่าคือไม่มีใครอยากที่จะเป็นคนไม่ดี
ขวัญเข้าใจนะคะแต่ว่าคนเราก็ต้องอยู่ในความเมตตา
แล้วก็ซึ่งกันและกันแล้วก็ต้องมีความรัก
แสดงว่าน้องขวัญนี่ไม่ได้คิดที่จะติดใจเอาความเขาใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดขวัญรู้ตัวก่อนก็คงจะคงเข้าไปคุยกับเขาดีๆอะค่ะ
เข้าใจไหมคะแต่ว่าพอพอพาเขาไปในทิศทาง
พยายามพาเขาไปในทิศทางที่ถูกต้องค่ะ
เรื่องแบบนี้ขวัญไม่ชอบค่ะขวัญไม่เห็นด้วยค่ะ
ก็ไม่อยากให้ใครโดนแบบนี้เหมือนกันนะคะจบ

ครับผม นะฮะ อะมา เข้าใจไหม คะความ ตอบ
วันนี้ดีดดิ้นจังเลยอะ นะฮะ
มาจาก ข่าวขวัญนะ มา ข่าวนี่ดีกว่านะครับผมนะฮะ นิดหน่อยขวัญ

นี่ครับนะฮะแน็กชาลีและน้องอาเธอร์ครับ
ตอนนี้ฮะเรียกได้ว่าเบียดนะฮะ

ต้องเรียกว่าความป่วนความทะเลนนี่กินกันไม่ลงนะฮะ

ครั้งแรกของเจ้าตัวแสบอาเธอร์กับแน็กนะฮะ

ปาดหน้าคุณน้าไปเลยทีเดียวนะฮะ

เพราะว่าอาเธอร์นั้นน่ารักจริงอะไรจริงนะ
ดูสิครับ นะฮะหน้าตาที่เรียกว่ารับแขกนะ เด็กข้างเลย

โอ้โห มาแรงแซงทางโค้งไปเลย
ออกงานครั้งแรกก็ตื่นเต้นเล็กน้อยครับ
แต่ว่าก็ดูลีลาเลยฮะได้อยู่นะฮะ

ได้ ต้องบอกว่างานนี้เป็นขวัญใจสาวๆนะฮะ
พี่ป้าน้าอาได้ใจไปเต็มที่ครับ
แล้วก็เตรียมตัวเป็นว่าที่ซุปตาตัวน้อย

เป็นได้แน่นอนเลยตาน่ารักตา
ใสมากเลยนะ เออ เออ น่ารัก เนอะ แล้ว ดูดิ ตาโตนี่แล้วไม่ทันไร คางมีคางแหลม ดูเลยฮะ ออก เอ็ม วี เออเรียกว่า เอ็ม วี ได้ ไหม สกูปีดูทีเดียวโอ้ยน่ารัก คางแหลม
อ๋อน้ำมันมวยเลย ราคาถูกนะ ฮะ ไม่ใช่ น้ำมันมวยเออ เออนี่คนนี้เอ่อ น้องน้องอาเธอร์กับเอ่อน้องแน็กเนี่ย งานกำลังดีเลย ใช่ไหม แต่คนเนี้ยกลับ เอ้ยเออ ใครเออ เอางานดีงานดี

เดี๋ยวเอาช่วงหน้า เดี๋ยวว่ากันช่วงหน้าว่าทำไมหายไปไหน น้องบี้สุกฤษฎิ์ ใช่ค่ะ ดูว่าจะน้องหายไปไหน ลูกชายฉันด้วยนะ บี้สุกฤษฎิ์เหรอ
มีการจัดงานวันเกิดนะคะก็เรียกแฟนคลับ
มาแล้วก็มีการปาร์ตี้กันโดยการไปทำบุญนะคะ บี้ก็ ครับ อืม
มีความสุขมากก็คือเหตุผลที่ช่วงนี้นะคะ
ยังไม่รับงานเพราะว่าช่วงนี้ติดปฏิบัติธรรม
แล้วก็ใช่ค่ะติดปฏิบัติธรรมชอบไปวัดชอบไปทำบุญนะคะ

แล้วก็หลายคนก็ถามมาแล้วเรื่องแฟนเรื่องหัวใจตอนนี้เป็นยังไง
น้องก็บอกว่า ไม่มีใครแล้วก็ยังไม่คิดจะมีใคร มีไหม

แล้วเวลาสมมุติว่าคุยกับใครแล้วเนี่ยเกิดมีความรู้สึกว่าผู้หญิงเขามีใจหรืออะไรเนี่ย
น้องบี้บอกว่าน้องบี้ก็จะถอยห่างออกไปเลย
เพราะรู้ตัวว่าตัวเองไม่อยากจะทำให้เขาอกหัก
ประมาณนี้แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องบี้เขาเขาเรียกอิ่มบุญนะพี่ม้าเนอะ
ก็คือยังไม่ค่อยรับงานค่ะ
ใช่เพราะว่าหลังๆมา จะเห็น แต่น้องเขาอ้วนขึ้นไหม

สม น้ำสม เนื้อมีน้ำมีนวล ดูมีน้ำมี นวลนะ แฟน

เอาไปดูอันนี้ดีกว่าอันนี้ก็ใกล้วันแต่งงานเข้าไปทุกที

ก็นี่ไงคะนางเอกสาวมิวนิถา อ๋อมิว
ซึ่งเป็นแฟนกับไฮโซเซน

ตอนนี้เขาก็ไปตะลุย ยุโรปกันเลยทีเดียว

ไฮโซที่แบบเขาเป็นครั้งแรกเลยที่เขาออกโทรทัศน์เลยนะ ใช่ นี่โอ้ยตาย น้องมิวก็น่ารักถ้าจะขอเบอร์มิวไว้ คลาสสิกมากเลยอะเขียนใส่ทิชชู่แล้วขอเบอร์ แบบน่ารักมากโรแมนติกมากว่าที่เจ้า

ผมชอบรอยยิ้มของเขา
เขาสวยนะ สวยมาก นางสวยมากนะสมกันเหมาะสมกันดี ดูดีมาก
ยินดีด้วยครับผม ใช่จริงๆแล้วก็ฉันก็ต้องเป็นแบบว่าผู้ใหญ่ให้พอ
แก่ อืมไม่ใช่เท่าแก่ผู้ใหญ่ให้พร
เดี๋ยวให้เกียรติด้วยเท่าแก่ผู้ชาย
ฉันเคยเป็นเท่าแก่แล้ว ให้ลูกสาวฉันชมพู่ไงเขาเคยเป็น เถ้าแก่ แล้ว อ๋อ เท่าแก่แล้ว นะฮะ
ไม่ใช่เธอต้องเข้าใจอย่างนี้
คือพ่อของชมพู่เขาก็เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหม ใช่
แม่ของชมพู่เขาก็จะมาพูดจาพูดคุยอะไรเนี่ยก็
แบบว่าแกก็ไม่ได้พูดเก่งอะไรอย่างนี้
ก็ต้องขอร้องให้ดิฉันไปทำหน้าที่ทั้งพ่อทั้งแม่นี้เป็นฝ่ายนางไง เออ ครับ นะฮะ อะ

เจอกันใหม่วันจันทร์หลังเคารพธงชาตินะครับ ผม ฮะ